วันนี้นะคะ เรามาเกะกะกันที่ท้องถุงน้าเด้อค่ะ มาดูอะไรรู้ไหมคะ ดูเบื้องหลังค่ะวันนี้ ดูเบื้องหลังมิวสิก
ดีโอเพลงหมายเหยียบพลอยของคุณจินตลาพูนลาภค่ะ

ตอนนี้เรารอพี่จิน รอพี่จินอยู่ครับผม

นี่รอพี่จินนะคะแล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวรอนางเอก เอ็ม วี ด้วยนะคะ ก็คือแม่แม่แม่หญิงลีนะคะ
นี่น้องทิพย์

น้องทีมนี่มันทุ่งนาเลยนะลูก

แม่หญิงลีหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ

มาตั้งแต่เช้าเลยวะคะ
แม่จินมาแล้ว แม่จิน เอาไว้

ค่ะไหว้สาค่ะ ค่ะ ช่วย แม่เทเวทีเวที เทวีค่ะเทวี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
มาดูเบื้องหลัง นี่นี่เจ้าเจ้านางเมืองทิพย์อยู่ตรงนี้นะลูก

อย่าวีน ร้อนอย่าวีน
เขาฟ้าเหลื่อมหมู่ข่อยบ่ส
เตรียมตัวหา เสอ เหนื่อยไหมแม่